นอกจากเรื่องของเติมน้ำมันไม่จ่ายเงินแล้วนะครับ
ก็เป็นเรื่องของเตือนภัยเตือนใจกันไป
มีอีกหนึ่งเหตุการณ์นี้ก็ต้องเตือนเจ้าของโดยเฉพาะคนรักสุนัข

เลี้ยงค่ะ แต่ว่าไม่ไม่ใช่สุนัขราคาแพงก็เป็นพุดเดิ้ลธรรมดา
แต่ว่าเลี้ยงดูแลปลอดภัยนะครับ คุณจุฑารัตน์ ใช่อยู่ในบ้าน
เลี้ยงเหมือนกันค่ะแต่ว่าอยู่ในรั้วรอบขอบชิดไม่ปล่อยไปไหน
แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะเกิดกับเหตุการณ์ลักษณะแบบ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะมาจากว่าไม่มีรัวรอบขอบชิดด้วย
คือเลี้ยงสุนัขไว้แล้วเป็นสุนัขราคาแพงนะครับ ปอมปอมเมอเรเนียน ราคาซื้อมาเนี่ยประมาณ สามหมื่น บาท
คนร้ายทำทีว่ามาจะเหมือนจะจอดรถด้านหน้าบ้าน จอดรถไม่พอครับก็มีคนเนี่ยลงมา
ลงมาเสร็จปุ๊บทำทีเหมือนว่าเรียกสุนัขสุนัขเลยวิ่งไปหาอุ้มกอดดิบดี
ใส่รถแล้วก็พาสุนัขหายไป
เจ้าของตอนนี้บอกว่าช่วยกันหาหน่อยนะครับ
ถ้าเกิดพบเจอเบาะแสตอนนี้ตั้งเงินรางวัลไว้ ห้าพัน บาท

รถสีขาวเนี่ยครับคุณผู้ชมมีผู้หญิงลงมานะครับ
หรือว่าเป็นคนที่ลงมาใส่ชุดสีแดงนะครับ
นั่งอยู่แป๊บหนึ่งรถทำไมถอยจอดสุนัขวิ่งไปครับ
อุ้มอุ้มกอดกอดเปิดประตูรถ
เปิดประตูรถนะครับทำสุนัขเอาสุนัขใส่เข้าไปปุ๊บ

จอดบริเวณริมถนนท่าฉลบอำเภอเมืองจันทบุรีนะครับ
ก่อนที่จะมีหญิงสาวรายหนึ่งสวมเสื้อสีชมพูครับหรือว่าบางทีก็อาจจะเป็นสีชมพูแก่ๆเข้มๆ
บานเย็นกึ่งสีแดงเนี่ยลงมาจากรถออกอุบายว่าเรียกสุนัขพันธ์ปอมเมอเรเนียนเข้าไปหาก่อนจะอุ้มขึ้นรถแล้วก็หลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับนายทวีวัฒน์แซ่ลีอายุ สามสิบเจ็ด ปีเจ้าของร้านบอกว่าสุนัขพันธุ์ปอมเมอเรเนียนตัวดังกล่าวเนี่ยเป็นของนางสาวนันชัชพรแซ่ลีหรือว่าน้องแอลอายุ สิบเจ็ด ปี
ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกครับว่าถูกขโมย ออกตามหาเท่าไหร่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ จนกระทั่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ติดไว้ที่หน้าร้าน แล้วกล้องชัดมากนะครับ เห็นทุกอย่างคมชัดแบบนี้ครับ จึงได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเบื้องต้นก็แจ้งความร้องทุกข์ไปที่สถานีตำรวจภูธรจันทบุรี
ด้านน้องแอลบอกว่าสุนัขที่ถูกลักขโมยเนี่ยชื่อว่าเจ้าไอซีเป็นสุนัขพันธุ์ปอมเมอเรเนียนเพศผู้อายุก็ประมาณสองปีเศษๆซื้อมาในราคากว่า สามหมื่น บาทนะครับมีนิสัยขี้เล่นเข้ากับคนง่ายมักจะชอบออกมาวิ่งเล่นอยู่หน้าร้านเป็นประจำเบื้องต้นตอนนี้ทางบ้านตั้งรางวัล ห้าพัน บาทหากใครแจ้งเบาะแสจนสามารถจับกุมคนร้ายแล้วก็นำสุนัขมาคืนได้ ขณะที่พันตำรวจโทธัญพัฒน์บุญสุขสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรี

ถือว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ เนื่องจากสามารถบันทึกภาพทั้งพฤติกรรมใบหน้ารูปพรรณของคนร้าย ตลอดจนรถยนต์และก็หมายเลขทะเบียนที่ใช้ในการก่อเหตุไว้ได้อย่างชัดเจน คาดว่าจะสามารถติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายได้เร็วๆนี้ครับ อืม ปอมราคาตัวเท่าไหร่นะคะ สามหมื่น กว่าบาท แต่ว่าบางทีเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ราคา มันอยู่ที่คุณค่าทาง จิตใจของคนที่เขา เลี้ยงอะนะคะความผูกพันด้วย สามหมื่นกว่าบาทอืม ความ ผูกพันด้วย